สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานนะครับ

บางจุดบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับทะเลเนี่ยนะครับ
บริเวณที่มีความชื้นเข้ามาสะสม
ถ้าหากตอนเช้าอากาศเย็นแผ่เข้ามานะครับ
ก็จะทำให้มีลักษณะเกิดหมอกแบบนี้นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการเดินทางในช่วงเช้า
ยังไงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ตอนนี้เองอากาศเย็นนั้นกำลังค่อยออกไปนะครับ

ไปเจอกับความชื้นที่แผ่เข้ามาก็ทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ

สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นอยู่นะครับ

เริ่มเป็นสีส้มสีเหลืองกันแล้วนะครับ
หมายความว่าอากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ

อุณหภูมิมากกว่า สามสิบ องศาเซลเซียตนะครับ
แต่ก็จะต่างกว่า สามสิบ องศาเซลเซียต

ดังนั้นความร้อนอบอ้าว
จะไม่เยอะเท่ากับช่วงก่อนหน้าที่มีลมหนาวนี้นะครับ

ปัจจัยที่ทำให้มีกลุ่มก้อนเมฆเยอะแบบนี้

สังเกตว่ามีการพัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็อากาศยังคงเย็นอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับก็จะค่อยหายไป

ภาพรวมจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสลม

ดูดมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
ทำให้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นก็จะแรงหน่อยนะครับ

ถ้าหากรวบรวมแล้วในแต่ละพื้นที่แต่ละภาค

รวมกันแล้วจะทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง

หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
อากาศต่ำสุดบนยอดดอยอยู่ที่ประมาณเก้าองศา
ส่วนบริเวณพื้นราบอยู่ที่ประมาณ๒๑องศาครับ

ส่วนในบริเวณอีสานบนยอดภูต่ำสุด สิบ องศา

ภาคกลางครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังหน่อย
ฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรครับ

ฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

ต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสี่ ครับ
มีหมอกในตอนเช้านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ